คือชาวบ้านเนี่ยเขาไปวางรอบดักปลาที่ท้ายหมู่บ้าน

แต่สิ่งที่ได้มาไม่ใช่ปลาแต่เป็นเต่าและงู
เฮ้ยพี่งูพี่เต่า

มากันทั้งสองตัวเลยจ้า
ติดอยู่ในรอบดักปลาของชาวบ้าน

ชาวบ้านในพื้นที่บ้านไร่ตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองอุดรธานี

และที่สำคัญมาช่วยกันวิเคราะห์ เออ
วิเคราะห์ว่าเต่ากับงูมาอยู่ด้วยกัน
นึกว่าจะถามว่าเต่ากับงูอะไรเกิดก่อนกัน

โอ้ย ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันที่เขาเถียงกันนะ เออแต่เนี่ย

งูมันจะเป็นอะไรได้บ้าง วิเคราะห์กันไปต่างๆนานานะคะ
ท้ายค่ะก็ต้องให้พี่กู้ภัยมาค่ะ ไม่ใช่ช่วยวิเคราะห์มาช่วยจับ กู้ภัยมาช่วยวิเคราะห์เหรอ
จับทั้งงูจับทั้งเต่านี่แหละไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เราก็ต้องหาคนต้นเรื่องสิคะ
นั่นก็คือนายทรงศักดิ์สุภาษีอายุหกสิบห้าปี
เป็นเจ้าของรอบดักปลานี่แหละ
คุณพี่คุณพี่ไปเจอมันมายังไงคะเล่าหน่อยสิ
พี่บอกว่าได้มาวางรอบเอาไว้ที่สระน้ำกลางทุ่งนาเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา
จนกระทั่งช่วงสายวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเนี่ยก็มาเก็บเก็บรอบ
ตอนที่ไปเนี่ยนะคะตอนเดินไปใกล้ได้ยินเสียงดิ้นตูมตามตูมตาม
แตมในใจคิดเลยว่าปลาตัวใหญ่แน่งานนี้ลาบปากแน่เลย
แต่พอยกรอบขึ้นมาดูใกล้แล้วก็อุ้ยตายตายยังไงงูหลามตัวใหญ่
แถมมีของแถมมาอีกเต่าอีกหนึ่งตัวโอ้โหตกใจสิคะ
ก็เลยวิ่งหนีออกมาแล้วไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับนะคะ
แต่ส่วนตัวลึกในใจแม้จะตกใจแค่ไหนนะก็ยังเชื่อว่างูหลามยักษ์ตัวนี้น่าจะมาให้โชคให้ลา
เอาอีกแล้ว เอออดคิดไม่ได้จริงๆเพราะว่าที่ผ่านมานะ
ไม่เคยได้พบเห็นงูขนาดใหญ่แบบนี้มาก่อนเออก็เลยเรียกชาวบ้านมาช่วยกันดูนะคะ
ชาวบ้านเองก็ช่วยคิดวิเคราะห์กันไปแล้วก็บอกว่าวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะ
ซึ่งแล้วก็พูดไม่ได้อะเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็คงดูแล้วก็คิดต่างกันไป
ผมว่าเราถามคนที่มีประสบการณ์ ก็คือ ฮะ ประสบการณ์ที่พลาดพลั้งบ่อยๆเหรอ คุณคิดเห็น
นี่แหละจริงไม่ค่อยรู้อะไร มากกว่านี้หรอก งั้นก็แล้ว แต่วิจารณญาณของแต่ละคนแล้วกันนะคุณชนะนะ ครับ